คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะหาว่าข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐเรามีแต่เรื่องไม่ดี
มีแต่เรื่องขโมยมีแต่เรื่องฆ่ากันตายหรือว่าข่มขืน
เรื่องดีก็มีมาดูเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
อโบกรถอยู่ไปส่งที่บขศ.
ปรากฏว่าพอส่งเสร็จตัวเขาไปทำงาน
เอ้ากระเป๋าใครอยู่หลังรถอะ
นักท่องเที่ยวลืมกระเป๋าไว้เขาก็รีบขับกลับมาส่งให้
คุณรู้ไหมในนั้นนะมีทั้งพาสปอร์ต
มีทั้งเอกสารสำคัญมีทั้งเงินสด หนึ่งพันสองร้อย ยูโร
สาวที่เห็นอยู่นี่ก็คือนางสาวมาริกาแล้วก็นางสาวไดอาน่านะคะ

ลืมกระเป๋าใส่เงินสด หนึ่งพันสองร้อย ยูโร
แล้วก็เอกสารเดินทางเอกสารสำคัญไว้บนรถกระบะสีขาว
โบกมาจากสถานีรถไฟสุราชธานี
แล้วก็มาส่งพวกเธอที่สถานีบขศ.

เขาขับรถกระบะสีขาวที่ไปรับสองสาวนี้มานั่นแหละ
เขาขับรถกระบะคันเดิมเอากระเป๋ามาคืนให้กับสองสาวค่ะ

ยิ้มกว้างที่สุดแทบปากจะฉีกถึงหูเลยคุณดีใจมาก
นายอภิวัฒน์ก็เล่าบอกว่าตีสองวันที่สิบแปดเนี่ย
เขามาส่งพี่ชายที่สถานีรถไฟ
แล้วก็เจอสองสาวเนี่ยยืนโบกรถอยู่ที่ป้ายรถประจำทาง

ก็จอดรับแล้วก็ตัดสินใจไปส่งให้ที่สถานีบขศ.
ช่วยลงมายกกระเป๋าให้กับสองสาวด้วยนะ

ทีนี้เขาก็ขับรถไปทำงานที่ชุมพร
กระเป๋าใครวางอยู่หลังกระบะ ยกลงไปไม่หมดค่ะ

เขาก็เลยรีบขับรถวนกลับมาจุดที่ส่งสองสาวนี่แหละ
โชคดีมากเลยสองสาวสองคนนี้ก็ไม่ไปไหน

ไปไงอะคุณพาสปอร์ตก็ไม่มีเงินก็ไม่มีอะมันไปไหนไม่ได้
นางสาวมาริก้าเขาก็บอกเลยนะคะว่าอุ๊ยดีใจมากไอดีใจสุดเลยจ้า
เพราะว่าในกระเป๋าเนี่ยนะมีพาสปอร์ตของไอมีเงินสด
ทั้งไอและเพื่อนต้องขอบคุณนายอภิวัตรสุดเลยนะ
แสดงให้เห็นเลยว่าคนไทยเนี่ยน่ารักแล้วก็จิตใจดีแค่ไหน

เป็นหนึ่งประสบการณ์ดีที่เขาได้จากประเทศไทยไป
หวังว่าจะมีแต่เรื่องดีแบบนี้เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ใช่แล้วก็อยากอ่านข่าวแบบนี้เยอะค่ะ